สำหรับบรรดาทาสแมวทั้งหลายพลาดไม่ได้กับเรื่องต่อไปนี้นะครับ
ตุรกีถือเป็นประเทศที่เป็นสวรรค์สำหรับคนรักแมว

ที่มีลักษณะพิเศษคือสีตาสองข้างไม่เหมือนกันครับ
และที่สำคัญเป็นแมวที่ชอบเล่นน้ำ

แต่แมวสายพันธุ์นี้ได้ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วนะครับจนเกือบจะศูนย์พันธุ์
ทำให้นักวิจัยของตุรกีพยายามที่จะอนุรักษ์พวกมันไว้
โดยตั้งเป้าว่าจะกระจายพวกมันให้ไปในบ้านทุกหลังในพื้นที่ที่รับพวกเอาไปเอาไปเลี้ยงดู
ครับ แมวสีขาวหิมะตาข้างหนึ่งสีอำพันอีกข้างสีฟ้าน้ำทะเล และมีใบหูสีชมพูสด คือแมวแวนแมวสายพันธุ์ท้องถิ่นของเมืองแวน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ซึ่งเกือบจะสูญพันธุ์ไปในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จากความเปลี่ยนแปลงของเมืองและวิถีการดำเนินชีวิตของคน ที่ย้ายจากบ้านไปอยู่
ชี้ว่าแมวแวนเป็นแมวฉลาด ขี้อ้อน ชอบอยู่กับคนและชอบว่ายน้ำ ชาวเมืองแวนหลายคนบอกว่าสมัยก่อนเห็นแมวแวนลงเล่นน้ำในทะเลสาบ
ถิ่นกำเนิดของแมวแวนนั้นไม่แน่ชัด
แต่นักวิจัยคาดว่าพวกมันมาจากเทือกเขาอันไตในเอเชียกลาง

ขณะที่ความผิดปกติทางพันธุกรรมของสีตาสองข้างที่ไม่เหมือนกัน
จะพบในมนุษย์หรือสัตว์อื่นที่สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหมื่น
แต่ลักษณะผิวเผือกและสีตาสองข้างไม่เหมือนกัน
กลับพบว่าในแมวแวน หนึ่งร้อย ตัว
จะมีแมวแวนที่มีลักษณะนี้ สิบหก ตัว
ซึ่งศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยยูซุนจูยิว
เก็บตัวอย่างเลือดของแมวแวนมาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว
เพื่อนำมาศึกษารหัสพันธุกรรม
Kedisini çiftleştirmeye çalışıyoruz. ดรอับดุลเลาะห์คายา หัวหน้าศูนย์วิจัยแมวแวนบอกว่า
ปัญหาที่พบในขณะนี้คือการรักษาสายพันธุ์บริสุทธิ์ของแมวแวน

ลูกแมวแวนคอกแรกมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากลักษณะเดิม
เช่นมีขนสีอื่นแซมและตาสองข้างมีสีเดียวกันเป็นต้น
ทำให้นักวิจัยต้องแยกลูกแมวเหล่านี้ออกจากแมวแวนตัวอื่น
และไม่ผสมพันธุ์พ่อแมวและแม่แมวตัวดังกล่าวที่มียีนอื่นปนอีก
เพื่อรักษาสายพันธุ์แมวแวนบริสุทธิ์
ขณะเดียวกันศูนย์วิจัยแมวแวนแห่งนี้เลี้ยงแมวได้เต็มที่เพียง สองร้อยห้าสิบ ตัว
ทำให้ต้องขายลูกแมวที่เป็นพันธผสมออกไปให้กับครอบครัวคนรักแมว
ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลและให้คำแนะนำโดยศูนย์วิจัย
นอกจากนี้ยังพบว่าแมวแวนไม่สามารถมีชีวิตรอดได้หากปล่อยให้พวกมันอยู่ตามลำพังโดยปราศจากคนเลี้ยง
ทำให้ศูนย์วิจัยพยายามที่จะขยายพันธุ์แมวแวน และพยายามกระจายให้ทุกบ้านในเมืองแวนรับพวกมันไปเลี้ยงดู
ปัจจุบันศูนย์วิจัยแมวแวนแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวตุรกีและชาวต่างชาติได้เข้ามา
ปัจจุบันศูนย์วิจัยแมวแวร์นแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวตุรกีและชาวต่างชาติได้เข้ามาเยี่ยมชมรวมถึงเล่นกับแมวแวร์น
จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมศูนย์วิจัยแห่งนี้ประมาณ สองหมื่น คน โดยร้อยละสี่สิบของนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน